นี้เป็นเรื่องที่เตือนกันแล้วเตือนกันเล่านะคะเรื่องของการเมาแล้วขับ
เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้นะคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้
โพสต์คลิปภาพแล้วก็มีคำบรรยาย
แต่คำบรรยายเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเสียดสีมากกว่านะคะ
คนดียังมีอยู่ในสังคมเมาแล้วขับชนเนี่ยก็ยังมายอมรับสารภาพ
นี่ค่ะ นี่นะฮะคุณลุงนี่นะคุณลุงนี่นะ ใช่ค่ะ
เมาแล้วก็ยังยอมลงมายกมือไหว้ขอโทษเห็นไหมไหว้เลยนะ
ไหว้ขอโทษแล้วก็คุกเข่าด้วย แต่บางคนบอกแกแกคุกเข่าขอโทษหรือว่าแกเซ
ก็นั่นแหละก็คงเป็นการเสียดสีแหละสำหรับคำพูดของคนที่โพสต์นะคะ
เฟซบุ๊คคุณมงคลค่ะโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
นี่ไงสังคมยังไม่สิ้นคนดีลุงชนแล้วไม่หนีเดินลงมาขอโทษและคุกเข่า
นับถือในความรับผิดชอบต่อสังคมจริง ครับ จริงแล้วไม่ใช่ค่ะ
ลุงเขาคงสภาพไม่ไหวแล้วจริงไปไหนไม่ได้คุกเข่าก็ล้มลุกลุกคานนะคะ
แต่แกเมาหนักมากนะ แล้วหน้ารถบุบไปแล้วน่ะ เมาหนักมากค่ะ
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะสภาพนี่ นี่ ไม่ได้คุกเข่าขอโทษเนาะ โอ้โ ห
ลักษณะแบบนี้ แต่ลุงอย่างนี้ไม่ควรขับเป็นอย่างยิ่งเลยนะ
มากมากนะคะมากเลยนะคะนี่ยังดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
สั่งเมาแล้วโดนคุมประพฤติอีกลุงนี่ค่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่คุมประพฤติไงคะ

แกจะลุกแล้วแกก็จะแกจะเดินมาหลังจากที่แกเซตรงข้างทางอะนะแกจะลุกแล้วแกก็จะเดินมาหาแถวคนถ่ายคลิปเนี่ย
เนี่ยยกมือไหว้แบบนี้นะคะ แล้วมีล้มลงไปแล้วเหมือนกับมุดไปใต้ท้องรถ ตอนที่ลงมา
คนก็ถามว่าเอ๊ะลุงจะหาอะไรหรือเปล่าอะไรหล่นไปใต้ท้องรถหรือเปล่า
แต่นี่คือคนเมาอะค่ะแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะก็คือขับรถแล้วรถไปชน
รถของคุณลุงคือรถกระบะครับนี่นะคะ